เราตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของวาวาพริตตี้สาวที่ไปรับงาน entertain
ที่บ้านหลังหนึ่งในย่านผนโยธินแล้วสุดท้ายเนี่ย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช้าอีกวันหนึ่งด้วยลักษณะอาการคือ
เกร็งตาค้างแล้วสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้คือพิธีชาปนกิจแล้ว
แต่ครอบครัวเนี่ยคุยตกลงกันว่าด้วยความที่คดียังไม่จบ
แล้วเธอรู้สึกว่าลูกสาวหรือว่าวาวาเนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
ตัดสินใจที่จะใช้เป็นการเผาหลอกแล้วเก็บร่างของวาวาเอาไว้ก่อน
กว่าจะคดีสิ้นสุดหรือว่าได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
ที่วัดบ้านน้ำขาวในตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาววิชยาพรหรือว่าวาวานะคะ
พริตตี้สาวที่เสียชีวิตโดยตามกำหนดเดิมเนี่ย
จริงวันนี้จะต้องเป็นพิธีชาปนกิจแล้วแต่ว่าญาติญาติตัดสินใจขอเก็บร่างเอาไว้
จนกว่าจะมีการคลี่คลายคดีนี้ได้ ซึ่งก็ฝากร่างของวาวาเอาไว้กับ
มูลนิธิประชาสันติศุขที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เนี่ยค่ะจังหวะนี้คุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่คุณแม่น้องชายในเชน
แล้วก็เพื่อนสาวคนสนิทคุณอุ๊เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของวาวาเนี่ย
ยืนจับขอบโรงศพเพื่อคุยกับวาวา
ลองฟังดูนะคะ ไม่ต้องห่วงนะลูกอย่ามาอาลุงมาลุงปานาอาในบางมาหมดเลยเจ้าผู้สัตว์ก็มาหมดเลยลูกเจ้าคุณวิเศษสมบัติมาหมดเลยลูก มาหมดเลย เจ้าคุณวิเศษสมบัติมาหมดเลยลูก นะลูกนะลูกไม่ต้องห่วงนะลูกนะอย่าไม่ต้องห่วงอาเป็นอาพ้น
คุณแม่ของวาวาพูดเลยนะคะว่า ทุกคนจะต้องทวงความยุติธรรมคืนให้วาวาให้ได้
และจะไม่เผาศพลูกสาวจนกว่าคดีนี้จะคลี่คลายและหาตัวคนผิดมาดำเนินคดี
วันนี้ครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจหลอกแล้วก็ฝากร่างของวาวาเอาไว้แล้ว
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝากได้กี่วันนะคะ
ส่วนทางคดีก็อยากจะให้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่เพราะกลัวว่าลูกสาวจะตายฟรี
หลังจากที่รู้มาว่าเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุอะที่เป็นบ้านลักษณะเป็นเหมือน modern modern หน่อย สามสี่ ชั้น แล้วมีกำแพงสูงๆ กล้องวงจรปิดรอบบ้านนั่นนะคะ
คุณแม่ได้ข่าวมาว่าเจ้าของบ้านมีความเกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้วก็มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชุมพรด้วย
นี่ผ่านมาประมาณเกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้วจาก เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ค่ะ
ทั้งๆที่บ้านหลังนั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดงานปาร์ตี้ครอบครัวตั้งข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะว่าถ้าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดรอบบ้านขนาดนั้นในบ้านก็น่าจะมีเหมือนกันมีใครได้ภาพกล้องวงจรปิดนั้นไหมหรือได้มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีใครไปแอบลบแล้วบ้างหรือเปล่าอย่างไรนะคะล่าสุดยังไงคุณแม่ก็ยังคงยืนยันคำเดิม
ว่าลูกแม่ไม่ได้เสพยาการที่ตรวจออกมาแล้วเจอสารเสพติดเนี่ยเชื่อว่าลูกแม่ต้องถูกมอมยาเสพติดจนทำให้เสียชีวิตค่ะ

เราได้คุยกับเพื่อนที่ทำงานพริตตี้เหมือนกันนะคะก็
บอกว่ารู้จักแล้วก็ทำงานกับวาวามาเกิน
ปีแล้วอะค่ะเธอก็เดินทางมาส่งวาวาเข้า
ห้องเก็บศพด้วยก็บอกเพื่อนนะคะว่าให้หลับ
ให้สบายไปเป็นนางฟ้าทุกคนจะ
เรียกร้องความยุติธรรมคืนให้วาวาให้ได้เธอ
บอกเธอทำใจไม่ได้นอกจากต้อง

วาวาต้องมาถูกตราหน้าว่าตายเพราะเส

บอกเลยนะคะว่าวาวาไม่เคยมีพฤ
ติกรรมแบบนี้มาก่อน เธอบอกว่าจะ

คดี ก็ไม่อยากให้เผาอะค่ะก็คือ
อยากจะให้ วาวาได้ความเป็นธรรมอยากให้แบบ
ดำเนินคดีให้จบแล้วก็อยากให้ตำรวจคือ
จะร้อง
ดำเนินการค่ะให้แบบให้มัน

คนที่มีอิทธิพลหรือเป็นคนอะไร

ทำให้เห็นเลยว่ากฎหมายไทยอะไม่
ไม่ได้อ่อนนะตำรวจไทยเก่งนะกฎ
หมายกับความเป็นจริงความเป็นธรรมอยากจะ

ของประชาชนอยากจะให้
สนี้เป็นเคสตัวอย่างในหลายเคส
ไม่ให้ซ้ำเหมือนแบบที่เคสที่ผ่านมาค่ะ สำหรับ
การฝากร่างหรือว่าฝากศพของวาวา

ญาติบอกว่าห้าร้อยก็ยอมจ่ายยังไงก็ต้องยอมจะต้องขอ
คืนความยุติธรรมให้วาวาให้ได้
ซึ่งระหว่างนี้มูลนิธิก็จะเป็นผู้ดูแล
แล้วก็เปลี่ยนเวรยามมาเฝ้าให้เป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่ายังเป็นเรื่องของการรอผลทางคดีอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าทางคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ์ผู้กำกับสนพหนโยธินบอกว่า
เมื่อคืนนี้ค่ะพริตตี้สาวที่ไปร่วมงานปาร์ตี้กับน้องวาวา
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มอีกสามคน
ประเด็นการสอบปากคำหลัก
ยังเป็นเรื่องของพฤติกรรมและกิจกรรมต่าง
ที่เกิดขึ้นภายในงานปาร์ตี้วันเกิดเหตุนะคะ
รวมถึงตำรวจเนี่ยต้องถามลักษณะอาการของวาวาพริตตี้สาวก่อนเสียชีวิต
ว่ามีลักษณะอาการอย่างไรบ้าง

พริตตี้ทั้งสามคนที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับวาวามาก่อน
ไปเจอกันในงานคืนนั้นเลย
แต่ละคนก็ทำงานของตัวเองไม่ได้มีใครสนใจใครไม่ได้สนใจกัน
ทีนี้ค่ะการสอบปากคำในเก่งเจ้าของบ้านเจ้าของงานนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นคนไปส่งวาวาที่โรงพยาบาลนะ
แต่เป็นคนที่ตามไปจ่ายเงินค่ารักษาให้ในภายหลังเขาอ้างแบบนี้นะคะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในส่วนอื่นในเก่งค่อนข้างจะให้การที่เป็นประโยชน์ตำรวจบอก
แต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดค่ะ
ส่วนเจ้าของบ้านเองเนี่ยยังไม่ได้มีการให้ปากคำนะคะ
เบื้องต้นได้มีการพูดคุยถึงข้อมูลในวันเกิดเหตุแล้ว
รอแค่นำรายละเอียดต่างๆมาประกอบลงในสำนวนคดีเท่านั้น
สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
มีสิบแปดคนซึ่งนับรวมน้องวาวาผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ตอนนี้สอบปากคำเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีแล้วเจ็ดคน
ก็คือพริตตี้สาวหกคนและในเก่งอีกหนึ่งคน
ส่วนคนอื่นก็ยังมีพริตตี้อีกคนนึงค่ะ
รวมถึงกลุ่มผู้ชายที่ไปร่วมงานปาร์ตี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานและทยอยเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ทีนี้ค่ะนางเสาสุคนประสานงาน
คนที่ติดต่อน้องวาวาให้รับงานนี้เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ตำรวจบอกว่าคนนี้ก็สำคัญก็ต้องสอบปากคำเหมือนกัน
ซึ่งก็ได้มีการสอบปากคำไปเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในส่วนนี้นะคะ
ส่วนประเด็นที่มีรายงานข่าวบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
จัดงานปาร์ตี้กันเนี่ยเป็นของนักการเมืองในภาคใต้
ผู้กำกับสนพหนโยธินบอกว่ายังไม่พบประเด็นนี้
ไม่ได้มีตำรวจหรือทหารคนไหนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้
ตำรวจก็ยืนยันว่าจะทำตามพยานหลักฐานทั้งหมดที่มี
ถ้าใครทำผิดยืนยันว่าก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทีมข่าวก็เลยไปสำรวจนะคะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่แถวแถวทาวน์อินทาวน์
ร้านนี้ค่ะก็บอกแค่ว่าน้องวาวาเนี่ย รวมถึงนางสาวสุคนที่ติดต่องานให้กับน้องวาวา
ไม่ได้ทำงานที่ร้านนี้สองปีแล้วค่ะก็เลยไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนในเก่งก็เป็นลูกค้าประจำของที่ร้านพนักงานส่วนใหญ่ก็รู้จักแค่ชื่อแต่ก็จำหน้าจำตาอะไรกันไม่ค่อยได้แล้วนะคะ
ถ้าลองเปรียบเทียบกับคดีของลาลาเบลเพราะลักษณะเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน
ผู้กองแต้มบอกแบบนี้นะคะถ้าเทียบกับคดีลาลาเบลแล้วเนี่ย
จุดที่เหมือนกันเลยก็คือการที่ทั้งสองคนทั้งวาวาและลาลาเบล
ตายผิดธรรมชาติแต่จะมาจากเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ต้องสืบสวนให้กระจ่างตั้งแต่ต้นทาง
ในกรณีของวาวาคือต้องไล่ดูตั้งแต่แรกเลยว่าวาวารับงานจากใคร
มีบุคคลไหนเกี่ยวข้องบ้างและมีส่วนรู้เห็นมากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไร
ส่วนผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยนะคะที่ว่ามีการพบสารเสพติด
พบยาอีในปัสสาวะพบยาเคในเลือดเนี่ยนะคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าวาวามีการเสพยาเข้าไป
แต่ก็ต้องตรวจสอบอีกว่าเหตุจูงใจที่ทำให้วาวาต้องเสพยาเนี่ยคืออะไร
เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญที่ตำรวจต้องหาคำตอบให้กับญาติ
และสังคมที่กำลังจับจ้องกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ถึงแม้ว่าญาติจะยืนยันว่าวาวาไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ผลทางนิติเวทก็ต้องยอมรับมันเป็นผลที่ก็ปฏิเสธไม่ได้
ส่วนพฤติกรรมของคนที่นำร่างวาวาไปส่งโรงพยาบาล
ผู้กองแต้มส่วนตัวมองว่าเจ้าตัวก็ยังคงมีจิตสำนึกอยู่นะกับเหตุการณ์
เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ต่างจากคดีของลาลาเบล
เพราะว่าในกรณีของลาลาเบลคือถูกเอาไปวางทิ้งไว้ที่โซฟา
ล็อบบี้คอนโดไม่ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่วิจารณ์กันว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่มีเงิน
มีฐานะหรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลต่างนานา
แล้วจะทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรมกับฝั่งผู้ตาย

ว่าตำรวจต้องทำคดีนี้ออกมาอย่างตรงไปตรงมาที่สุด
เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นข้อคอรหาของสังคมค่ะ
อย่างที่ราลาเบลเขาก็มีการสานตัดสินแล้วว่า
กลุ่มคนนั้นมีสาเหตุทำให้เกิดการตายขึ้น
แต่ของวาวานี่กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่
แต่ว่าพฤติการของคดีเนี่ยคล้ายกัน
เป็นการตายผิดธรรมชาติเหมือนกัน
คนติดยาเสพติดเนี่ยอาจจะติดมาก่อนก็ได้
หรือติดโดยพ่อแม่ไม่รู้ก็ได้

มันก็แสดงว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
มันมีทำให้การเกิดเสพยาขึ้น
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องทำการสืบสวน

ผลจากการผลพิสูจน์ของเลือดอะไรต่าง

การตรวจพิสูจน์แล้วมันเสพ
หลังจากที่มาบ้านนี้อะไรเงี้ย

เดี๋ยวกองพิสูจน์ นิติวิทยาศาสตร์เขาก็จะบอกได้